สวัสดีครับผม ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ มาเจอกันนี้นะฮะ
อากาศฝุ่นเนอะ โอ้ฝุ่นแบบหายใจไม่ออกจริงๆนะเนี่ย ฝุ่นก็มา ครับ
จริง อากาศเปลี่ยนแปลงก็หลายคนอยากจะรอดูว่าปีนี้จริงแล้วมันจะหนาวเมื่อไหร่
ไหนเขาบอกจะเหลือเก้าองศาจริงเหรอ เพราะโดยปกติจริงๆแล้วเนี่ย
ก็นั่งอ่านข่าวแล้วก็เออเขาบอกว่าปีเนี้ยโอเคล่ะใกล้แล้วล่ะที่เราจะเจอเออ
อุณหภูมิตัวเดียว อุณหภูมิตัวเดียวถ้าขึ้นไปบนยอดดอยยอดภู ก็ไม่เชื่อไง
เขาบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณไปอีสานคุณไปเหนือเนี่ยคุณอาจจะเจอเก้าองศาอืม
แต่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะคะอุณหภูมิจะหนาวช้ากว่าปกติประมาณสักสองสัปดาห์ค่ะ
ก็เรียกว่าช้ากว่าปกติประมาณสักสองสัปดาห์ ใช่ ยี่สิบเก้าวันเสาร์ป่ะคะ
โดยฤดูหนาวปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ปีนี้เขาบอกหนาวเย็นกว่าปีที่แล้วนะพี่นะ
หนาวกว่าปีหกสี่ค่ะโดยประเทศไทยตอนบนเนี่ยถ้าเป็นยอดดอยยอดภูเนี่ยค่ะ

ถ้ากรุงเทพปริมณฑลอะไรอย่างนี้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเลยนะคะ
ซึ่งถ้าสมมุติเปรียบเทียบกันฤดูหนาวปี หกสี่ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา
โดยช่วงที่อากาศจะหนาวที่สุดเลยเนี่ยคือเดือนธันวาคมถึงมกราคมปีหน้า
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอย่างที่บอกไปนะคะบนยอดดอยยอดภูเทือกเขาต่างๆแปดองศาอย่างเงี้ยที่พี่บอกอะ
ว่าเรามีโอกาสอาจจะได้สัมผัสกับเลขตัวเดียว อืม แปด องศา สิบเจ็ดถึงสิบเก้า

ก็จะมีอากาศเย็นบางแห่งในบางวันนะคะ
กรมอุตุจะแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้อีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้น รอติดความหนาวเย็นเหรอลูก

เรื่องของเราเข้าฤดูหนาวแล้ว

ปกติฝนก็บอกอย่างนี้ ฝุ่นเนี่ย หายใจไม่ออกจริง

เอาจริงจังในกรทมปีนี้เขาบอกเขาจะตั้งศูนย์นี่เลย

มี

ตรงไหนเออเขตอะไรยังไงเหมือนอัปเดตตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
ปกติเราก็ดูอยู่แล้วประจำ

มันไม่สามารถอากาศทั้งหมดไม่สามารถลอยขึ้นได้อะ

แต่วันนี้เขาบอกหนักจริงหลากหลายพื้นที่เลยอะ
ค่ะช่วงแรกก็จะเริ่มมาบางพื้นที่ก่อน
อาจจะเป็นแถวบางขุนเทียนพระรามสอง
สักพักนึงเริ่มขยายเป็นวงกว้าง

ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพและปริมณฑล
ต่างจังหวัดเองบางพื้นที่
ก็ พี เอ็ม สองจุดห้าก็หนักเหมือนกัน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันโอเคแหละมันก็มาพร้อมอากาศหนาว

ก็นี่แหละคือฝุ่นมันก็จะมาด้วยเหมือนกัน
นะฮะอันนี้หลายๆคนก็จับตามองกันเรื่องฝุ่น ครับ

ใกล้จะหมดเทอมแล้วใกล้จะครบเทอมแล้ว

เพราะว่าวันนี้เราจะเห็นหลายพักการเมืองเนี่ย
ออกมาพูดว่าเขาขอคว่ำนะ
ครั้งหน้าต่อให้มีสอสอเข้ามากี่คนก็แล้วแต่
สิ่งที่เขาจะทำกันคือคว่ำกัญชาเสรี

หลายพักการเมืองเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นรูปธรรมนะ

เคยไปถามถึงคุณหมอหรือยังว่าจะเอามาเอาเอามารักษาอะไรอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นแบบ

ออกมาในแง่ลบค่อนข้างจะเยอะเยอะเหลือเกิน

ไอ้คำว่ากัญชาเสรีน่ะน่าจะไม่มีแล้วอืม

ล็อก ก็ น่าจะโดนบล็อก
หรือเปล่าแต่ทางพักภูมิใจไทยเขาก็บอกเลยว่า

ออกพรบกัญชาจะเอาไง
เสรีไงเขาถึงบอกว่าเหมือนกับเด็กเด็กเอากัญชาไปสูบอันนี้คือข่าวที่เราได้ได้เห็นกันมาเต็มบ้าน
เต็มเมืองถูกต้องไหมแต่ทางเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะอย่างแรกเลยเนี่ย
ว่าเอายังไงอันนั้นก็คือยังไม่เป็นรูปธรรม นั่นเป็นโปรเจกต์ ค่ะ
ซึ่งทางรัฐบาลก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวลองลองดู
หรือแม้กระทั่งวันนี้เอาจริงแล้วกัญชาทางการแพทย์มันคืออะไร
นี่คือคำถามที่เขาอยากจะถามกลับไปเหมือนกันว่ากัญชาทางการแพทย์มันคืออะไร
ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมก็ต้องยอมรับมันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์พอสมควรอย่าง นอนหลับช่วยได้แต่ระยะ ยาวเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติหมอทุกคนเนี่ยวันนี้หมอออกมาต้าน
ทั้งทั้งที่พักภูมิใจไทยเป็นเจ้ากระทรวง สาธารณสุข
แต่หมอส่วนใหญ่เนี่ยออกมาต้านเลยว่าเฮ้ยมันใช่แล้วเหรอกัญชาเสรี
แต่ข่าวที่นำเสนอออกไปแพ้กัญชาหลอนกัญชาเด็กผีกัญชา
มันก็เลยงงประชาชนก็เลยงงเขาบอกเหมือนกันเวลาคนกินเหล้าแล้วเมาอย่างเงี้ย
กินเหล้าก็ต้องเมาใช่ไหมใช่ถ้าสมมุติคนเด็กเด็กกินเหล้าแล้วเมา
คือมันผิดผิดอยู่แล้วที่ต่ำกว่าสิบแปดแต่วันนี้ถ้าสมมุติกัญชาไปอยู่ตามสถานศึกษาล่ะ
ไม่ได้ อืมนั่นแหละ มันก็เลยเฮ้ยมันใช่แล้วเหรอแล้วมันจะมีทางออกยังไง
แล้วก็กฎหมายทั้งหลายเนี่ยมันจะออกมาตรงกลางยังไงวันนี้นายกรวีปริศนานันทกุล
ซึ่งเป็นสอสอบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยในฐานะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล
หรือที่เขาเรียกว่าวิบรัฐบาลเนี่ยนะฮะเขาให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดประชุมสภา
ซึ่ง มีวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบกัญชาเนี่ยนะฮะกัญชากัญชงที่คณะกรรมการวิสามัญเนี่ยพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ย
ยังไม่ได้หารือว่าจะเลื่อนกฎหมายดังกล่าวหรือเปล่า
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเอาเลื่อนกฎหมาย

ไม่ควรให้ร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยค้างคา
คือ มันเหมือนศูนยากาศ

กฎหมายลูกเหมือนยังแบบไม่จบสักที
มันไม่จบมันคือศูนยากาศ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเปิดประชุมสภาปุ๊บเนี่ย
พักเนี่ยมีท่าทีชัดเจนเลยนะว่า

ไม่ควรให้ร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยค้างคาหรือถูกดึงเรื่องเอาไว้
เนื่องจากเอาตรงมันไม่เกิดผลประโยชน์
อีกทั้งในภาวะที่สังคมเป็นห่วง
ถูกนะฮะมันก็คือว่าในสังคมเนี่ยเป็นห่วง
การควบคุมกัญชาในภาวะศูนยากาศเนี่ย
สิ่งหนึ่งวันนี้ในสภาผู้แทนรัศดรหรือสอสอทั้งหลายเนี่ย
ควรจะพิจารณาให้เร็วที่สุด

รวมถึงร่างกฎหมายสุราก้าวหน้า
สุราเก้าหน้านี่น้องเข้าใจใช่ไหมว่าคืออะไร สุราก้าวหน้าคือ พรรคก้าวไกลเขานำเสนอขึ้นมาสุราก้าวหน้าคือวันเนี้ย ก้าวไกลคนเสนอใช่ไหมคะ
เราไปตามจังหวัดต่างวิถีชุมชนเขาก็จะมีการต้มเหล้าวิถีชาวบ้านต้มเหล้าต้มแอลกอฮอล์ของเขา

ไอ้เหล้าเบียร์มันไม่ควรจะผูกขาด

เมืองนอกที่เขาคิดกันแบบว่าเออเบียร์

คนก็มีโอกาสที่จะรวยจากแอลกอฮอล์เหมือนกัน

คนไทยน่าจะมีสิทธิ์คิดหรือเปล่าสุราเก้าหน้า

ไอ้ร่างกฎหมายเนี่ยหนึ่งจะมีการคว่ำร่าง

พักร่วมรัฐบาลต้องคุยกันให้ชัดว่าจะเอายังไง
ร่างพรบกัญชาถือเป็นกฎหมายของรัฐบาล
เนื่องจากรัฐบาลเนี่ยบรรจุเป็นนโยบายของรัฐบาล
ขณะที่การพิจารณาวาระแรกนั้นสภาล้วนเห็นด้วยว่า
เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่วาระที่สองที่สาม
จะไม่สนับสนุนก็ต้องคุยกันให้ชัดเจน

หากกระแสรัฐบาลเนี่ยคว่ำร่างดังกล่าว
จะมีปัญหากับการทำงานของรัฐบาลหรือเปล่า
ควรทำให้ชัดเจนว่าจะเอายังไง
เพื่อให้เราเห็นแนวทาง

จะทำต่อไปหลังจากนี้คือจะเอายังไง

ถ้าแนวคิดไม่ตรงกันก็ร่วมทางกันไม่ได้อย่างนี้เหรอแม่?
ลดการเจ็บปวดลดการอักเสบในร่างกาย

ถ้าอย่างนั้นเราก็จะรู้สึกแต่ว่ากัญชาไว้สูบไว้พี
ค่ะถูก แต่ก็ไม่ได้ใช้แบบอย่างถูกต้องถูกต้องไหมล่ะ

หรือแบบว่าวันนี้คุณก็ต้องบอกว่า
อย่าง คำว่ามะเร็ง
วันนี้เขาบอกว่ามะเร็งมันรักษาไม่ได้หรอก
แต่มันยับยั้งอะไรได้บ้างหรือมันไปช่วยทำให้หลับสบายมากขึ้นไหม
หรือคนป่วยอย่างนี้มันแบบว่า

หรือวันนี้คุณทำกัญชาเทมปุระอย่างนี้
ไปทอดร้อนปุ๊บมันก็ดึงน้ำมันออกมาอยู่แล้ว

คือพอไปทอดปุ๊บมันจะเปลี่ยนเปลี่ยน
เราก็ไม่รู้ว่าในแต่ละอย่างของอาหาร

แล้วมันใช้แค่ไหนปริมาณเท่าไหร่ถึงจะพอดีอะไร

หมอที่รักษาพวกเราเนี่ยว่าโอเคถ้าวันหนึ่งกัญชาจะเข้ามามีบทบาททางการแพทย์

มอร์ฟีนเวลาถ้าสมมุติคุณปวดคุณเจ็บอย่างนี้
หมอก็ฉีดมอร์ฟีนแล้วมันไม่ทรมาน
กัญชามันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง

เดี๋ยวไปครบทรงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ
ไปดูกรณีของนักฟุตบอลนะครับ

คือเมาฮะเมาแล้วขับ
แล้วปรากฏว่าพุ่งชนคนเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับลองไปดูนะฮะ
นายวรวุฒินะครับอายุยี่สิบสามปีครับ
แกเป็นผู้สาประตูของสโมสร

มหาสารคามพุ่งชนคน

แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายบนสะพานใหม่
ตอนที่สองถนนเลียบชายทะเลจังหวัดชนบุรี

ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
ได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ต่อมาคุณผู้ชมครับมีชายใส่เสื้อขาว

แกก็เป็นนักฟุตบอลตำแหน่งกองหลังนะฮะ

วัยสามสิบหกปีโดยพยายามจะพาคนขับ

ทำให้เฉลิมพงศ์เองเนี่ยส่งเสียงโวยวาย

ด่าผู้สื่อข่าวแล้วก็ด่าตำรวจสายตรวจ

กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านก็เลยไปล็อกตัวนะฮะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะคือทางฝั่งของทางเฉลิมพงศ์เองเนี่ยนะครับ
ก็พยายามที่จะพาตัววรวุฒิเนี่ยนะครับ ขึ้นรถไปกับเขานะฮะ
ทั้งที่เพิ่งจะขับรถชนไปด้วย
เนี่ยฮะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ
ล่าสุดเรื่องนี้นะครับพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับนะครับ
แกเป็นภูมิกับการอยู่ที่สพเมืองชนบุรีครับ
ก็เข้าไปสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
โดยวรวุฒิเนี่ยก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะฮะ
พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันนะครับว่าต่อไปนี้จะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้วตลอดชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับตั้งข้อหาขับขี่รถในขณะเมาสุรา
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและสาหัส
ส่วนเรื่องการขัดขืนและมีปากเสียงกับตำรวจ
ทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเพียงแค่ต้องการเข้ามาช่วยเหลือเท่านั้น
เนี่ยนะฮะ เรามีภาพตอนตอนที่วรวุฒิเขายกมือไหว้ไหมตอนแบงค์ยกมือไหว้มีไหม

เนี่ยนะฮะนี่คือวรวุฒินะครับ อายุยี่สิบสามปีนะครับ
ชนบุรี เอฟ ซี นะครับ ก็ร้องไห้บอกเลิกแล้ว
ไม่ดื่มเหล้าแล้วนะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
นะครับบอกว่าทางสโมสรเองเนี่ยก็ขอแสดงความเสีย
ใจต่อครอบครัวของคุณกัญญา พงหัสบัน ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทางคุณพงษ์
ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะทันทีที่ทราบข่าวนะครับ
ทางผู้บริหารเนี่ยก็ได้ร่วมกันหารือนะครับ
โดยมีมาตรการดังนี้ครับคือหนึ่งผู้บริหารและทางสโมสรนะครับ
พร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือและเยียวยาผู้บาดเจ็บที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรี
รวมไปถึงผู้เสียชีวิตก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วย สอง สโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
ขอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายวรวุฒิสุ ขุนา น้ำน้ำ
ซึ่งเป็นผู้สาประตูของสโมสรนะครับ ที่ไปก่อเหตุเมามาแล้วก็ขับรถชนนะครับ
จนกระทั่งทำให้มีผู้เสียชีวิต เนื่องจากทางสโมสรก็บอกนะบอกว่า
เราเป็นสโมสรกีฬาฟุตบอลที่มีความมุ่งหวังจะทำให้คนชลบุรีนั้นมีร่างกายแข็งแรง
ปลอดโลกและพฤติกรรมการเมาและขับ สวนทางกับเจตนารมณ์ที่เรามีเลยนะครับ
ในสิ่งในการกระทำแบบนี้ก็ยืนยันนะครับว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักฟุตบอลนะครับ
รวมไปถึงบุคลากรในสโมสรก่อเหตุเมาแล้วขับอีก
จนเกิดการสูญเสียขึ้นอีกนะครับสามนะฮะเนี่ยฮะ
จะไม่มีการปกป้องคนกระทำความผิดพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ตำรวจ
และสี่นะครับทางด้านนายเฉลิมพงศ์เกิดแก้วนะครับ
จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่ากระทำผิดหรือไม่ เนี่ยครับ
คือ โดยเบื้องต้นสโมสรนะครับจะยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการส่งนายเฉลิมพงศ์
ลงสนามจนกว่าจะได้รับการตรวจสอบนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือเปล่า
เฉลิมพงศ์ก็คือคนที่ไปด่าตำรวจ
แล้วก็พยายามที่จะพาทางฝั่งของวรวุฒิเนี่ยขึ้นรถนะครับ
ล่าสุดเรื่องนี้นะครับทางด้านนาย สสิทธิ์สิงโตทอง
แกเป็นผู้จัดการทีมชนบุรี เอฟ ซี เนี่ยนะฮะก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อกีฬาชื่อดังบอกว่า
ได้มีการยื่นประกันตัววรวุฒิสุคุณาแล้วนะครับ
โดยเป็นการประกันตัวด้วยการยื่นเอกสารของทางราชการนะครับแต่เราเองก็ยังคงยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้เข้าข้างนักเตะแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ส่วนครอบครัวผู้เสียหายและผู้ตายทางสโมสรนะครับ

แล้วก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมจะช่วยเหลือในทุกทุกทางเลยอะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเมาแล้วขับนะฮะ ซึ่ง
เมื่อวานผมก็มีโอกาสได้คุยอีกหนึ่งเคสเหมือนกันผมว่าอันนี้ก็เป็นเคสระดับประเทศเหมือนกันนะฮะ
เรื่องราวของเด็กอายุสิบหกขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วผ่าไฟแดง
ไปชนน้องเต้ซึ่งเป็น นิสิตที่จบใหม่ นะครับโอ้โหเรื่องนี้น่าสงสารจริงๆนะครับ
คือเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ประมาณสักเกือบหนึ่งเดือน เหตุครั้งนั้นเนี่ยน้องเต้ก็ขับรถมาปกติเลยนะฮะ
กำลังจะกลับที่พักปรากฏว่าไปถูกรถคันนี้ขับชนแล้วน้องเนี่ยก็เสียชีวิตตรงนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าผู้ขับรถ บี เอ็ม เป็นเด็กอายุสิบหกเนี่ยลงมาเนี่ยนะฮะใช้โทรศัพท์มือถือแล้วไปถ่ายรถตัวเอง
ถ่ายภาพรถตัวเองแล้วไปลงในสื่อโซเชียลของตัวเองนะฮะโดยการบอกว่าขับรถชนครับผมและเพื่อนอีกสองคน
ก็คือในนี้ในนี้ปลอดภัยนะครับขับรถชนนี้ประมาณอย่างนี้โดยที่ทั้งทั้งที่มีคนตายนอนอยู่ตรงนั้น อืม
เนี่ยนะฮะคือเรื่องนี้มันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยจับตามองนะครับว่าไอ้ประเด็นนี้เนี่ยจะมีการเยียวยาหรือช่วยเหลือครอบครัวของน้องเต้ยังไงน้องเต้คือผู้เสียชีวิตนะครับน้องเต้เองเนี่ยจบมาเนี่ยครับมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นเจ็ดพันบาท เจียดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้ครอบครัวนะฮะและครอบครัวอืม เนี่ยเป็นชาวนาพ่อเนี่ยเป็นชาวนาแบบโดยกำเนิดเลยส่วนแม่เองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแม่บ้าน
นะฮะก็ทำงานกอกแกกไปมีพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องแบบดูแลครอบครัวของเขานะฮะในมุมกลับกันคือก็มีโอกาสถามคุณพ่อของทางฝั่งน้องเต้คุณพ่อบอกบอกว่า คือพ่อเองเนี่ย ส่งเสียน้องเรียนเนี่ยโดยการที่พ่อเองเนี่ยทำนา ยอมแบบลำบากลำบนนะฮะกัดก้อนเกลือกินเอาเงินเนี่ยที่ได้มาในทุกๆเดือนเนี่ยจากการที่เป็นชาวนาเนี่ยส่งให้ลูกเรียนหวังว่าจะฝากผีฝากไข้ให้น้อง

เขาก็ไม่ได้อยากจะออกทีวีไม่ได้อยากจะให้ข่าวเพราะพี่เองอ่ะรถเมล์รถดำแห่งที่พี่ติดต่อเคสเนี้ยไปตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลยวันแรกเลยน่ะคือพอชนเสร็จวันรุ่งขึ้นปุ๊บเก็บพี่ติดต่อแล้วเขายังไม่มาเขาบอกเขาขอจัดงานศพก่อนเราก็พยายามที่จะติดต่อไปว่าเออขาดเหลืออะไรไหมต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรไหม

อย่าใช้คำว่าบาทหนึ่งเลยนะแม้แต่สลึงเดียว ก็ยังไม่ได้ คือเขามีการไปพูดคุยกันแล้วนะครับก็คือทางฝั่งของครอบครัวน้องเต้เนี่ยต้องการเรียกเงินเนี่ยสิบห้าล้านบาท นะฮะเพราะว่าคือสิบห้าล้านบาทเนี่ยน่าถ้าจะคิดเป็นฐานจากเงินเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันตกประมาณสักเดือนละ สี่หมื่น บาท

เขาก็ไม่ได้หนีนะ แล้วก็เขาก็ยินดีนะเขาไม่ได้นิ่งดูดายแต่เขาไม่มี เออเขาก็บอกให้ไปขึ้นศาลกันละกันเขาบอกเนี้ยให้ไปขึ้นศาล ให้ไปขึ้นศาลเอา ผมก็เลยถามบอกอ้าวแล้วถ้าขึ้นศาลเนี่ยแล้วศาลศาลท่านบอกว่าคุณต้องจ่ายสิบห้าล้าน ก็เดี๋ยวก็จะไปหาแล้วก็มาผ่อนจ่ายให้ ผมบอกอ้าวถ้างั้นไม่ต้องขึ้นศาลคุณก็ไปหามาจ่ายเลยได้ไหมล่ะแล้วผ่อนจ่ายก็ไปสิบห้าปีเอออืม อืมสิบห้าล้านเนี่ยได้ไหมก็บอกอ๋อไม่ได้ฮะก็มันผมว่ามันขอไปขึ้นศาล คือเอาง่ายๆ

ยืมสินต่างๆนานาที่เขายืมกันมา ไม่มี ขอไปหาก่อนอะได้ไปหาก่อนงั้นขอกำหนดเวลาหน่อยได้ไหม กำหนดไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ถ้ากำหนดเวลาไปหาไม่ได้ผมก็ถูกด่า มันเหมือนแบบดูทุกสิ่งทุกอย่างมันเลื่อนลอยสำหรับ เอาผมขอโทษจริงนะเมื่อวานพี่ก็พูดคำนี้ไปมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าครอบครัวคนตายเนี่ยต้องมานั่งกราบตีนคนที่ชนน่ะบอกขอเงินผมเถอะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ที่เขาแบบเขาไม่ได้มองเราเลย
ว่าคุณไปชนลูกเขาตายอืม
แล้วลูกคุณไม่มีสิทธิ์สอบใบขับขี่ในวันนั้นคุณอายุสิบหก

มีการแบบเออซื้อซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ย

คุณมีอาชีพคุณมีเงินลงทุน
ถูกป่ะแต่ทำไมอะทำไมอีกอีกครอบครัวนึงเขาเขา

คือมันต้องมีการแบบแสดงความรับผิดชอบหรือความพยายามในการที่จะทำอะไรบางอย่าง

ย้อนกลับไปจำเรื่องแพรวาได้ไหม
แพรวาอันนั้นก็เป็นประเด็นคล้ายกัน
เรื่องนั้นสู้กันจนกระทั่งแบบสุดท้ายดีกาสารท่านก็พิพากษาให้มีการชำระเงิน
ถูกป่ะ ตอนนั้นนะถ้าจำถ้าจะจำจำกันได้นะ
ตอนนั้นคุณจอมขวัญเป็นคนเปิดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในรายการ ที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละ อืม
แล้วพี่ก็ไปไปเก็บเรื่องนี้ต่อว่าเออมันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไง
เสร็จปุ๊บเนี่ยทางฝั่งของแม่แพรวาเขาก็ติดต่อพี่มา

พี่ก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องหาเงินก้อนหนึ่งรวมๆทั้งหมดกลมๆเนี่ยห้าสิบล้านที่ต้องเอาไปชดใช้ให้กับทางผู้เสียชีวิตเขา
ทางฝั่งของญาติญาติเขาทางแม่แพรวาก็ปรึกษาพี่ว่าจะทำยังไง

เขาบอกเขามีบ้านหนึ่งหลังมีที่ดินหนึ่งแปลงที่สามร้อยยอด
จำได้ไหมพี่เคยเอาที่ดินเขาไปเล่ขายอะ

เพื่อจะหาเงินมาใช้กับทางผู้เสียหายเขา
พี่ประกาศขายผ่านทางทีวีเลยตอนนั้นน่ะ

สารท่านก็ตัดสินเรียบร้อยผมก็เลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นแทนที่มันจะต้องไปไปพิสูจน์ทรัพย์กัน
ว่าเออมีเท่าไหร่ไปยึดอะไรยังไง
มันจะยาวนานไปอีกมันจะไปพิสูจน์ทรัพย์กันได้ก็ได้
ผลเสียเนี่ยมันอยู่ที่ทางฝั่งของคนที่ต้องรับได้รับเงิน

สั่งพิทักษ์ทรัพย์ไปสืบทรัพย์ไปอะไรกัน

พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันไปยืมใครมาก่อนได้ไหม

บาปบุญแกไปหายืมมาจนได้

ได้เงินมาก้อนหนึ่งทำเป็นเช็คมาห้าสิบล้าน

แล้วก็ให้ทางฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิต

มารับเงินไป เขายังมีกระจิตกระใจในการที่จะไปหาเงินมาเลยอะ

ก็ไม่ใช่อะไรนะคือมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
แต่สุดท้ายพอเหตุมันเกิด
คุณก็ต้องพยายามหาทางในการที่จะต้องช่วยเหลือเยียวยาเขา
เท่านั้นเองแต่อันนี้มันเหมือนแบบ

แค่ขอแค่ขอกำหนดวันว่า
เฮ้ยวันนี้ให้เขาได้เท่าไหร่ก่อน

แล้วสองตายายก็แก๊กแก๊กแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ย

อืม

พูดยังพูดได้จบรายการนะ พูดได้จบอะใช่

ลองดูดีแล้วกันเรื่องของขับรถขับลา

งานต้องเข้มแข็งแบบมันต้องแรงกว่านี้เปล่าแม่?
แข็งมันต้องแรงกว่านี้ไหม มันก็ทุกเรื่องไหม
เมาแล้วขับเนี่ยอ่าอย่างเรื่องกาดยิงก็ยังเงียบไปแล้วเลย

มันเป็นช่องว่างในมุมของข้อกฎ
เรื่องของกฎหมายเยาวชนด้วย

มันก็ไม่ได้หนักเหมือนคดีเหมือนกับสารใหญ่

เดี๋ยวก็ว่ากันไปก็ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันมันควรจะมีการเพิ่มโทษ
หรือมีอัตราโทษที่เพิ่มสูงขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงมีพอ
หรือว่าแม้กระทั่งแบบว่าโลกโซเชียลทุกวันนี้
เขาไม่ได้อยากปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไป
ดังนั้นเนี่ยคนที่ดูประชาชนก็เป็นหูเป็นตา

เนี่ยเด็กสิบหกผ่าไฟแดงชนคนตายเนี่ย

คืออย่างน้อยอย่าให้มันลบเลือนหายไป
เพราะว่าต้องคืออันนี้คือจะบอกว่าโทษสื่อก็คงจะไม่ได้ด้วยเหมือนกัน

มันมีข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้สื่อเองเนี่ยมันมีเวลาอยู่แค่แบบไม่กี่ชั่วโมง
เอาวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาก็จะนำเสนอข่าวที่มันเป็นประเด็นเป็นประเด็นขึ้นมาถูกป่ะ
บางทีเนี่ยไอ้ประเด็นที่มันผ่านไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพยายามอย่าทำให้เขาลืมไป

ยาวเลย เป็นคน ผู้ใช้ออนไลน์นะฮะในโลกออนไลน์กลายเป็นเรื่องราวดีๆบ้างดีกว่า
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพคลิปวิดีโอของพลเมืองดีเนี่ย
กำลังก้มลงเก็บธนบัตรเนี่ยหนึ่งพันบาทปลิวเกลือนอยู่ตามท้องถนนเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ขอบคุณพลเมืองเดียทุกคนที่ช่วยกันเก็บเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ต้องบอกว่ายินดีกับเจ้าของด้วยกับยุคข้าวยากหมากแพงขนาดนี้
ยังเห็นน้ำใจคนไทยซึ่งเขาบอกว่าเงินหล่นพล
เมืองดีจริงจริงค่ะล่าสุดในชาตรีในชาตรีแล้วเป็นผู้ทำหายเนี่ย
แล้วก็สุพรทิพย์พักดีเนี่ยเจ้าของเงินเขามาติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
เขานี่แหละทำเงินตกหล่นระหว่างทางไปอำเภอน้ำพอง
มุ่งไปอำเภออุบลรัฐจำนวนหนึ่งแสนบาททางเจ้าหน้าที่ก็สอบถามจากธนาคารกสิกร
ว่าเขามาเบิกเงินจริงหรือเปล่าแสนนึงเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
เป็นเจ้าของเงินจริงจริงฮะเลยให้สุธาสินีและครอบครัวเนี่ย
เป็นคนมอบเงินคืนให้กับเจ้าของคือคุณสุพรทิพย์ก็บอกว่าตัวเองเนี่ย
เบิกถอนเงินจากธนาคารจะเอาไปซื้อมันสัมปะหลัง เขาก็ต้องใช้เงินสดในการซื้อ
ให้ลูกน้องเนี่ยขับรถสิบล้อถึงถือเงินไปซื้อเนื่องจากปกติเนี่ยลูกน้องถือเงินเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ไปเบิกจากธนาคารเพื่อจะมาจ่ายเงินสดเนี่ยแต่ลูกน้องเนี่ยกลับนำเงินไปวางไว้ตรงบันได
ที่จะเหยียบขึ้นไปบนเบาะคนขับมันเป็นรถสิบล้อที่เป็นบันไดสูงสูงอะ
จากนั้นปุ๊บก็ขับรถสิบล้อออกไปเลยโดยลืมหยิบเงินขึ้นไปด้วย
ระหว่างที่ลูกน้องลืมหยิบไงระหว่างที่ลูกน้องขับสิบล้อออกมาเนี่ย
ตัวเองก็ยังขับรถตามหลังรถลูกน้องอยู่เลยก็เห็นเหตุการณ์
กระทั่งมาเกิดเหตุเห็นรถติดอุ้ยเป็นชุลมุนวุ่นวายยาวค่ะ
มีอุบัติเหตุกันหรือเปล่านะยังตัวเองเนี่ย

ฟาดเคาะไปเถอะจากแสนหนึ่งจากหายไปทั้งปึกอะ

ไม่ควรจะขาดทุนแปดพันก็หายไปแปดพันโอเคถือว่าฟาดเคาะไปแล้ว

เนอะดีกว่าหายไปทั้งแสนนึงอะ หายแสนนึง

ถูกนี่สงครามนางงามเกิดขึ้นแล้วจริงเหรอ
เขาบอกมิสยูนิเวิร์สก็เป็นของคนไทยแล้ว

เมื่อวานแอนซื้อห้าร้อยกว่าล้าน

แล้วก็เมื่อวานนี้แอนเหมือนเขาตั้งใจเนอะ

มันต้องตีประกาศมันต้องตีคูณเป็นเงินดอลลาร์พี่
มันคือถ้าเกิดดอลลาร์มันแพงก็ไม่เกินประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยล้านใช่ไหม

ใช่เพราะตอนนี้จากปกติตอนตกลงมา

แต่เวลาตอนนี้จ่ายจริงมันทะลุสามสิบแปดไป

แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็คือแบบว่า ดูเยอะมาก
คนพูดถึงกันตลอดติดเทรนด์กันตลอดนะคะ

ปรากฏว่ามงค่ะ
แบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวนะคะ

มีโปรตูเกตนะคะอังกฤษสเปนฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี

Ladies on this stage remaining. Ladies and gentlemen. อ้าว ไหนอะ น้ำ นี่ฮะ ตัดไปแล้ว

ขนาดตัวเองดูแบบ สวยแบบ ชุดนี่เขา
จบการประกวดปุ๊บอิงฟ้าเองเขาก็มีการแบบว่า
โพสต์ข้อความบอกว่าเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอโทษที่เอามงแรกกลับบ้านเราไม่ได้แต่ภูมิใจในผลงานที่สุดแล้ว
จากนี้ก็อยากจะขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์
เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริง
ทั้งทีนี้นะคะตอนที่อยู่บนเวทีก็ได้ยินเสียงแฟนคลับชาวไทยนะ
เขาตะโกนส่งเสียงเชียร์เนี่ยยิ่งทำให้ฮึกเหิม
ฟ้ายังบอกอีกค่ะบอกว่าวันนี้รู้สึกโล่งที่ได้ก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเอง
โดนดูถูกบูลลี่ต่างๆเยอะมาก วันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่าจริงๆคนไทยไม่จำเป็นต้องกลัวละตินเสมอไป
อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอตัวเองยังไง วันนี้มาถึงจุดที่จับมือได้ก็คุ้มที่สุดแล้ว
อิงฟ้านี่ปังยืนหนึ่งจริงๆนะคะ ชุด sportswear ก็เดินสับสวยเลยทีเดียวล่ะ นี่เห็นไหมล่ะ
วยเนอะเนี่ยนะฮะก็เมื่อวานก็มีการประกาศตั้งแต่เข้ารอบ ยี่สิบ คนนะ

พี่เจี๊ยบไม่ต้องเชียร์นะว่าหลังอะบางอันเนาะ

แล้วจะเริ่มประกวดเมื่อไหร่เขาจะประกวดเมืองไทยหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้ นะก็เดี๋ยวต้องลองไปตามดูเพราะว่าเขาก็ประกาศกันเลยว่าแหมมวยถูกคู่นะ ถูกไหม ใช่ แล้วเขาบอกว่าเหมือนเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไร แล้วก็มี

เสียกันนะ แล้วก็กลายแบบสองสองเวทีคุณณวัฒน์เขาก็เก่งเขาก็เอา มิสแกรนด์จนระดับแบบ ว่าเป็นเป็นเป็นสากลเป็น เป็นเป็นระดับโลก เก่ง ต้องยอมนาง อันนี้คือต้องยอมนาง คือนางทุ่มเทจากจากเวทีเล็กๆอะจนแบบว่าโอ้โหกลายเป็นเวทีที่โอเคมันอาจจะไม่ได้ worldwide ขนาดนั้นแต่มันก็ถือเป็นเวที โลกแล้ว อะ คือทุ่มอืม มิสแกรนด์อะแต่พี่ณวัฒน์นี่ เก่ง นะ เก่งนะ พี่ณวัฒ น์นี่เก่ง นะ International แล้วแล้ว แล้วพี่ณวัฒน์ทำมานาน ทำมานานแต่ได้ อืมอืมเท
แต่อย่างอิงฟ้าก็ได้รองหนึ่งมันก็ปังนะแม่เพราะว่าก่อนไปก็คือก็ปังมาก ใช่อิงฟ้าเก่งเนาะ แต่นางเป็นคนแบบสู้ชีวิตเนาะ ที่เราเคยสัมภาษณ์ นางสู้ชีวิต คืองานมี ใช่
โอเคนะครับแต่ถึงยังไงอิงฟ้าเขาก็กระแสเนี่ยแรงไม่ตกนะฮะคนไทยก็ส่งกำลังใจเชียร์กันทั้งประเทศนะฮะ
งานพรีเซนเตอร์นี่ก็ปังเหมือนกันเยอะแยะมากมายนี่นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เห็นไหม
เขายังพกเจ้าหลอดนี้ไปด้วยนะเป็นตัวช่วยนะฮะเสริมความมั่นใจของอิงฟ้า
ใช้นิดเดียวเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมากนะครับที่สำคัญคือไม่เผ็ดไม่แสบปาก
แถมยังหอมสมุนไพรเข้มข้นด้วยนะฮะเนี่ยครับอะนี่นี่เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่นี่ นี่แค่ใช้แค่เนี้ย เนี่ยเขาบอกใช้แค่เม็ดถั่ว
กูยังไม่ได้เปิดเอาเปิดแล้วนี่เขาบอกใช้แค่เนี้ยแค่เนี้ย มันหอมนี่แค่อย่างนี้ยังหอมเลยหอมสมุนไพร มันหอมเนอะ
จากสารสกัดเขาเรียกว่าเป็นผักราชาแห่งวิตามินโมโรเฮยะค่ะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของบริษัทไลออนประเทศไทยนะคะ
ช่วยปรับสมดุลในช่องปากช่วยลดการสะสมคราบพักนะคะแล้วก็ยังช่วยคงความชุ่มชื้นในช่องปากได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นปากนะครับพูดได้ว่าจัดของดีมาให้เต็มๆทั้งหลอดเลยเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ
เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาเปิดตัวขนาดแปดสิบกรัมนะฮะจากปกติแล้วหลอดละเก้าสิบเก้าบาทลดนะฮะเหลือแปดสิบห้าบาทเท่านั้น
จะได้ชำระล้างสิ่งสกปรกการีการีบ้านการีเมืองในร่างกายหน่อย นะเย็บเรียบด่วน โถโถโถโถ
เชียบปั๊บใจลงเลยเหลือรองหนึ่ง ใช่ ใจหายเลยไอ้เจี๊ยบลงอ้าวเจี๊ยบ รีบเขียนเข้าไปหาก่อนเลย
หายวูบเจี๊ยบเอาแล้วเหรอ เออ เอาไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก

หมายถึงน้ำใช่ไหมแคปมาลงอะเร็วมาก
ใช่นะเจี๊ยบก็เร็วแล้วเขาลงอะไร

ผมผิดหวังมากนะที่พิธีกรหนุ่มกัญชัยท่านหนึ่งขอไม่เอ่ยนาม

ตีสามผมจะมีแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ
อยากจะถุยอะ

สรุปพี่เคยเจอเขาไหม

ไม่แต่ว่าแต่ว่าอีเจี๊ยบเนี่ยอีเจี๊ยบเนี่ยไม่รู้เป็นใคร แต่ถ้าจะรู้ แต่เจ๊มอยล่ะ
ถ้าถ้าจะรู้ก็ไม่ได้ยาก ถ้าจะต้องรู้ก็ไม่ได้ยากหรอกเจี๊ยบ นี่เอาแล้วไง
จะบอกให้ แค่ไม่รู้ดีกว่าอย่างเงี้เหรอเลยไม่สืบ เนอะนั่นแหละ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าเขาเคยเขาเขาเคยบอกเขาท้าเขามาออกรายการอยู่
ไม่กล้านี่ เขาเก่งแต่ในเพจเขานั่นแหละ เขาไม่อยากเปิด
เก่ง คนดี คนดีเก่งแต่ในเพจเนอะ เอาว่างๆมาเจอหน่อยนะเจี๊ยบนะ
อย่าลืมนะยังรออยู่นะสามแสนห้า จ่ายให้เลย นี่เอาโอเค โอ้
ไปดูเรื่องราวของตำรวจบุกจับผับนะฮะเป็นผับลับย่านเจริญราชนะครับ
ก็ผับนี้เปิดขึ้นมาแล้วก็มีคนจีนเนี่ยไปเที่ยวเขาไปจับได้สองร้อยกว่าคนนะฮะ
เอาลองไปดูหน่อยครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้นะครับ
พลตรวจโทษทิติแสงสว่างนะฮะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
เข้าไปตรวจอาคารชื่ออาคารจินหลิงนะฮะ
ถนนเจริญราชนะฮะแขวงยานนาวากรุงเทพนะครับก็
พบว่ามีการลักลอบเปิดสถานบันเทิงนะครับแล้วก็มียาเสพติดอยู่ภายในเป็นจำนวนมาก
ลักษณะเด่นของสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับจะมีเนื้อที่ประมาณสองไร่
ไม่มีมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะมีประตูเหล็กกั้น
มีกล้องวงจรปิดนะฮะเพื่อติดเอาไว้ดูว่ามีการเคลื่อนไหวข้างนอกอย่างไร
ที่เกิดเหตุครับเป็นอาคารชั้นเดียวครับมีลักษณะเป็นร้านรับล้างรถชื่อว่าวิบวับ
วิบวับ วิบวับนี่นะฮะ นี่อันนี้คือภายในนะ วิบวับ
ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นร้านล้างรถนะจากนั้นเนี่ยพอเปิดเข้าไปก็จะเป็นประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งครับ
เมื่อเปิดเข้าไปจะพบอาคารก่อสร้างชั้นเดียวมีชื่อภาษาจีนและก็ภาษาไทยระบุว่าอาคารจินหลิง
โดยรอบตัวอาคารครับเป็นลานจอดรถพบรถหรูหลายยี่ห้อจอดเรียงกันอยู่นะฮะ อืม
มีโรสลอยด้วยนะครับ มีพอเช่เอาผาดบีเอ็มเบนซ์
คือไปจอดอยู่เนี่ยนะฮะ เขาบอกประมาณสักสามสิบคันนะที่มีการจอดอยู่ตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับเข้าไปในตัวอาคารก็พบว่ามีการแบ่งห้องคาราโอเกะเกือบยี่สิบห้อง
ประดับไฟแสงสีวิบวับวิบวับ อืมแล้วนี่อะไร
พอเข้าไปตะลึงนะครับไปพบนักท่องเที่ยวทั้งชายหญิงกว่าสองร้อยหกสิบหกคนนะฮะ กำลังมั่วสุม
อยู่ในผับแห่งนี้คุณผู้ชมครับ อีกทั้งในห้องเก็บของนะครับที่ไปพบเนี่ย

มีไฟไฟเนี่ยนะครับเป็นหลายร้อยหลายร้อยซองเลยนะเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ
ที่สำคัญจุดเด่นของที่แห่งนี้นะครับคุณเคยไปเที่ยวผับไหม
แล้วเปิดไปเปิด member ใช่ไหมเปิด member คุณจะได้เหล้ามาถูกไหม อืม
คุณกินเหล้าให้หมดคุณก็สามารถเอาเหล้าฝากไว้ได้ถูกไหม ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปที่นี่เนี่ยคุณไปซื้อยาเขาซองละหมื่น
หรือเปิด member แล้วมียาให้คุณ take ไม่หมด take ยาให้หมดคุณ ฝาก เขาไว้ได้ คุณฝากยาเขาไว้ได้แล้วคุณไปใหม่คุณเบิกยาคุณเอามาดมต่อได้ เอามาเทคต่อได้ เก็บ ไว้ก่อนเออ โอ้ ก็นี่ไงที่เขาเรียกว่า ผับศูนย์เหรียญเนี่ยวันนี้คุณชูวิทย์พูดแต่น่าสนใจมากเลยนะ จริง เนี่ยฮะ โอ้โหมันสุดจริง
นะครับ เนี่ยนะฮะคือ คืออย่างนี้ฮะจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่ามียาเสพติดในสถานบันเทิงเนี่ยขายด้วยนะฮะในราคาซองละหนึ่งหมื่นบาท โดยทางฝั่งของนายไฮเทา
นะครับนายไฮเทาเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ดูแล
ก็ให้การบอกว่า รับยาเสพติดมาจากพัทยา
โดยนำมาเดินขายตามห้องคาราโอเกะในสถานบันเทิง
เป็นยาเคเนี่ยกรัมละ สองหมื่นห้าพัน นะ กรัมละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ส่วนของกลางที่พบเป็นเฮโรอีนผงฮะ
ซองสีทองสามร้อยยี่สิบสามซอง
ยาอีผงซองสีดำเก้าสิบเอ็ดซอง
ยาอีผงบรรจุในซองกาแฟอีกเจ็ดสิบเอ็ดซอง
ยาอีผงซองสีเหลืองอีกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดซอง

เงินสดอีกล้านสามตู้เซฟหกใบ
คาดว่ามีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ล้านบาทต่อคืน
นอกจากนี้นะครับตำรวจเองก็อยากสามารถนะครับ
ไปยึดรถหรูทั้งหมดสามสิบคันนะฮะ

ทั้งโรลส์รอย ปอร์ เช่ บีเอ็ม เบนซ์เอาผาดต่างๆนานาเนี่ยนะครับ บี เอ็ม
เนี่ยฮะคือเบื้องต้นนะครับเป็นรถของชาวจีนนะครับ
บางคันมีการสวมป้ายทะเบียนโดยตำรวจเนี่ย

ว่ามีผู้ที่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรยังไงบ้าง
หรือมีพฤติกรรมอันเข้าข่ายพรบการฟอกเงินหรือเปล่า
ส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
คนดูแลดังกล่าวมีนายทุนชาวจีนคนใดอยู่เบื้องหลังบ้าง

ช่วงนี้มีหลาย เยอะมาก

พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนธวิทท่านเป็นผู้การกองบังคับการตำรวจนครบาลหก
ได้มีการลงนามคำสั่งแล้วนะครับให้พันตรวจเอกธนโชติเลิกดีนะครับ
ท่านเป็นผู้กับสนยานาวาไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหก
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ คือเด้งเลยฮะ เด้งเลยครับ เด้งทันที
ทุนมาจากเมืองนอกอะเยอะทุนเกี่ยวกับสีเทาสีเทาจนถึงดำเลยอะ
ก็คือทุกวันนี้มันมาทางออนไลน์นี่แหละ
แม้กระทั่งโยงไปถึงคอร์เซ็นต้งคอร์เซ็นเตอร์
อะไรอะทั้งหมดมันมาจากทุนทุนทุนจากต่างประเทศหมดเลยนะ

เป็นเจ้าของที่ดินในประเทศไทยได้แล้วหนึ่งไร่นะ
หมายถึงว่าวันนี้คุณจะต้องซื้อคือเมื่อก่อนจะต้องใช้โดมินี
จะต้องใช้ตัวแทนหรือจะต้องมาหาเมียที่เมืองไทยหาผัวเมืองไทย
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ววันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้หนึ่งไร่
บางคนก็เข้ามากว้านซื้อแล้วก็ทำธุรกิจ หลายอย่าง ถูก
ทุกวันนี้ก็เลยบอกว่าเงินทุนมันเข้ามาแต่เข้ามาในลักษณะออนไลน์
สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ล่าสุดอะผมเพิ่งขายรถผมไป คันหนึ่ง ค่ะ
แล้วแล้วชื่อเมาส์เข้ามาเนี่ยเขาเขาเอาเงินสดมา ซื้อ สด สิเธอ
หอบเงินสดมาซื้อพี่ก็เลยบอกว่าไม่เอา ไม่อยากไม่เอาเงินสด

ใช่คือกลัวไงคือคือไม่อยากรับเงินสด
ให้ยื่นมาให้เราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันปลอดภัยกว่า
การไปรับเงินสดเราก็ไม่รู้ว่าเอาเงินมาจากไหนเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็คือหลังจากนั้นก็คือไปเขาก็ไปเหมือนกับ
มันยังโอนไม่ได้ไงก็เลยเอ๊ะจะทำยังไง
แล้วล่าสุดเนี่ยเขาเลยไปไปไป

ตอนนี้ไปทำเวิร์คมิตแล้วก็เลยโอนไปเป็นชื่อเขาเรียบร้อยแล้ว

ประเทศไทยไปอีกจุดหนึ่งของของของที่เขาจะมาแบบมาอยู่ที่นี่แล้ว
คือมันสามารถกฎหมายมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไง

ทุกวันนี้คอนโดทั้งคอนโดเป็นของคนจีนหมดเลย

เอาง่ายคุณไปอยู่ตรงรุ่มแม่น้ำโขงอะ

จะเริ่มเห็นแบบว่าคนจีนเริ่มมาเปิดธุรกิจกันเยอะมากขึ้น

ซึ่งสามเหลี่ยมทองคำกำลังจะกลายเป็นคาสิโนที่ใหญ่กว่ามาเก๊า ที่สามเหลี่ยมทองคำ
เดอร์บัวที่เธอชอบไปนอนเมื่อก่อนที่ไปกับฉันน่ะ
มาเปิดที่สามเหลี่ยมทองคำใหญ่กว่ามาเก๊า มาเก๊าที่เราว่าไปที่ไปชอบใหญ่ๆใช่ไหม เหรอ อ่า
ตอนเนี้ยที่สาม ใหญ่กว่า อืม ใหญ่กว่าเยอะแล้วมันจะมีรถไฟความเร็วสูงความเร็วสูงมาหมดเลย อืม
เพราะฉะนั้นก็ใกล้บ้านเรามากขึ้น อืมอ้าวโอเค เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าเรื่องของพรบป้องกันการกระทำความผิดซ้ำเรื่องเกี่ยวกับเพศ
เขาบอกว่าใช้ฮอร์โมนฉีกเข้าไปเลยแล้วทำให้ไข่อะฝ่อ อืม อืม อุ้ย ไข่อะไรเหรอ
ขายอะไรเหรออะสัก ครู่เดี๋ยวมาพ่ออินโนเซนต์อยู่ดัดจริต
โอเค โอเคเวลาหมดเนอะ สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา